นานาชาตินะครับ Tour of Thailand ประเภททีมหญิง stage ที่สามครับ
เป็นด่านสุดท้ายแล้วเส้นทาง อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ระยะทางเนี่ย แปดสิบสามจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรครับ
รับเงินรางวัลสามหมื่นบาทแล้วก็แชมป์เวลารวมก็ยังเป็นจุธาทิพย์นะครับ
ทำเวลาไป ห้า ชั่วโมง สี่สิบหก นาที สามสิบสี่ วินาที
คว้าเสื้อสีชมพูได้ทั้งสามวันเลยนะครับก็ได้ครองถ้วย
พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นครั้งแรกในชีวิต
บีสก็ยังได้ตำแหน่งแชมป์อาเซียนด้วยนะครับก็คว้าเสื้อสีม่วงไปครอง
ถึงได้ตำแหน่งเจ้าความเร็วได้เสื้อเขียวติดต่อกัน
ทีมได้รับถ้วยเกียรติยศทีมชนะเลิศของอาเซียน
หลังจบการแข่งขันจุธาทิพย์ก็บอกนะครับว่า
จากนี้ไปจะตระเวนแข่งขันเก็บแต้มให้มากที่สุด

ขอน้อมกล้าวน้อมถวายนะครับแด่สมเด็จพระเทพ
พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ไปดูแบตมินตันครับก็มีการพูดถึงการตั้งเป้า
จะคว้าเหรียญทองซีเกมในช่วงปลายปีนี้ที่ฟิลิปปินส์

ส่วนการแข่งขันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลก

ที่จะแข่งขันกันช่วงเดือนพฤษภาคม สิบเก้าถึงยี่สิบหก นะครับ
ที่จีนก็มีการคัดเลือกนักกีฬาเอาไว้ครบหมดแล้ว
โดยจะเรียกมาเก็บตัวร่วมกันเป็นเวลาสองอาทิตย์

กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็มีรายการให้ลงแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบห้า รายการ
นับเอาสิบรายการที่มีคะแนนดีสุด
โดยตั้งเป้าที่จะคว้าโคต้าให้ครบทั้งห้าประเภท
ก็คือชายหญิงนะครับแล้วก็มีคู่ชายหญิง

นี่คือเป้าหมายนะครับของนักกีฬาไทยในกีฬาแบตมินตันครับ